ช่วงนี้เราอ่านข่าวกันเยอะนะคะว่ามีคนไปแจกของแจกเงินข้าวสารอาหารแห้งให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
โดนยกเลิกแจกไปก็หลายรายนะคะ

ไม่ต้องไปยืนต่อให้ตากแดดตากฝนตากลมให้เมื่อยค่ะเอา รองเท้านี่แหละวางต่อกันเลยเออ

คือจริงแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการเว้นระยะห่างอยู่แล้วแหละแต่นี่การแก้ปัญหาก็คือว่าจะได้ไม่ต้องไปนั่งร้อนตากแดดตากฝน

ส่วนตัวคนก็ไปหลบร่มกันไปรอเวลาเพราะว่าคือคิวเขาก็ต้องมาต่อก่อนเวลาอยู่แล้วถูกไหมคะ
น่ารักมากทุกคนใส่หน้ากากอนามัย

ซึ่งพอถึงเวลาแจกของปุ๊บทุกคนก็จะวิ่งเข้าไปหารองเท้าของตัวเองว่าอยู่ตรงจุดไหน
ไม่มีการสลับที่ไม่มีการโต้เถียงไม่มีการแซงคิวแย่งคิวอะไรกันเลยนะคะถือว่าน่ารักมาก
นายอาวุธพรมยศเป็นคนรับจ้างทำระบบประปาเขาบอกนะคะว่าตัวเขาเนี่ยประสบกับพิษโควิดต้องหยุดงานมาสองเดือนแล้วไม่มีเงินเลย
เขาก็มาพร้อมกับภรรยานะคะมารับแจกอาหาร แล้วก็แน่นอนเพื่อความสะดวกก็ทำแบบเดียวกันเนี่ยค่ะถอดรองเท้าจองมันเอาไว้
ซึ่งทีมงานพี่น้องร่วมใจคนไทยไม่ทิ้งกันที่เป็นผู้แจกอาหารเขาก็บอกนะคะว่าเขาเนี่ยเอาของมาแจกทุกวันวันละประมาณ หนึ่งพัน กล่อง ซึ่งคนแก่คนพิการจะได้รับแจกเลยโดยไม่ต้องรอคิว ส่วนคนอื่นๆอาจจะต้องรอหน่อยค่ะ ก็ระยะเวลาไม่น้อยเลยนะ เป็นชั่วโมงอะค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เลยตัดสินใจว่าถอดรองเท้าจองละกันจะได้ไม่ต้องยืนตากแดดตากลมตากฝนกันเดี๋ยวจะไม่สบายซะเปล่าๆ
อันนี้คือที่ภูเก็ตนะคะ หน้าร้านลูกอีสานถนนรัศดานุสรณ์นะคะเขาแจกทุกวันวันละ หนึ่งพัน กล่องอะใครดูอยู่ก็ไปได้ถ้าคนที่ได้รับผลกระทบ
ชื่อนิดหนึ่งเหมือนกัน เออเดี๋ยวสับสนว่าขวดไหนของใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวสับสน แต่ว่าแต่ว่าบางทีรองเท้าตากแดดนานวิ่งกลับไปใส่ไม่ได้นะมันร้อน มันร้อน ร้อน เอออะเขาบอกว่าคนที่มารอรับบริจาคเนี่ยเยอะมากนะคะ
ผู้ใจบุญเองเขาก็มีการวางระบบคัดกรองเบื้องต้นเหมือนกัน
ก็คือทุกคนที่จะมารับของต้องใส่หน้ากากอนามัยค่ะ
และต้องล้างเจลล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนรับอาหารด้วย
แล้วก็แน่นอนเว้นระยะห่างหนึ่งเมตรแบบนี้

เราได้เห็นวิถีชีวิตของคนที่ที่มันเปลี่ยนไปเหมือนกัน
เราเห็นคนเข้าแถวกันเป็นระเบียบมากขึ้น
เห็นคนดูแลตัวเองมากขึ้นรักสะอาดมากขึ้น
แล้วก็มีน้ำใจต่อกันมากขึ้นด้วย